เพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็ชื่นชมนะคะ
แล้วก็พยายามจะช่วยคุณป้าท่านนี้ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาพยายามทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ

ค่อยๆหายใจป้าค่อยๆสูดหายใจ หายใจเข้าอะฟังเสียงหนูนะหายใจเข้า

นั่งได้ไหม ช้าๆจ้ะป้าไม่เป็นไรป้ายังหายใจอยู่ เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
ป้าหายใจลึกฮะป้าหายใจลึกสม่ำเสมอ
หน่อย ค่อยๆหายใจนะ

มีเชื้อนะฮะ มีเชื้อนะฮะอย่าเข้าใกล้นะครับ
ถ้าไม่ safety พอหลบนะคะ เราไม่อยากให้เชื้อแพร่กระจายค่ะ

พี่ต้องพี่ต้องแปะแปะกระดุมให้เยอะกว่านี้ ติดติด
ติดให้เรียบร้อยฮะ อ่า

เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ช่วยเหลือคุณป้าท่านนี้ซึ่งคุณป้าท่านนี้ติดโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วที่นอนอยู่เนี่ยคือหายใจรวยรินแล้ว
อาการอ่อนเพลียมากคือนอนอยู่ที่พื้นหน้าบ้านนะคะ
คือบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
คือเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างกล้าหารเสียสละ

บอกให้หายใจไม่ต้องกังวลให้มีกำลังใจ

แล้วก็กันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากบริเวณนั้น
ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อนะคะ
แล้วก็มีการประสานให้มีรถมารับ
นำคุณป้าไปรักษาตามขั้นตอน
เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องให้กำลังใจ
บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้ากันเยอะนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ทำงานอย่างหนักมากจริง
คนที่ เห็นคลิป นี้ก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ขอให้คุณป้าท่านนี้หายไวด้วย
คือบุคลากรด่านหน้าของเราในช่วงเวลานี้เนี่ย

แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความเสี่ยงด้วยนะครับ

ท่านผู้ชมครับมีภาพของ